เหตุการณ์นี้เครื่องบินบินขวาง
บินขวางนี่ว่าแปลกยังธรรมดา
เขาบินพุ่งไปแบบนี้อันนี้บินขวางและขวางอะไรรู้ไหมฮะ
ขวางถนนยิ่งงงเข้าไปใหญ่
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันเองนะครับเครื่องบินบินขวางถนนฮะ
ทำไมต้องมาขนกลางคืนด้วยล่ะครับทำไมกลางวันไม่ขนล่ะครับ

ทางลงเขาดอยขุนตาลนะครับลำปาง

โอ้โหเนี่ยไม่ผิดเลยใช่ไหมเครื่องบินบินขวางถนน
คุณผู้ชมดูสิฮะรถบรรทุกคันหนึ่งขนเครื่องบินมา
ขนแบบขวางคุณผู้ชมเห็นด้านหน้าไหมที่มีใบพัดน่ะ
มันอยู่ด้านขวาเห็นไหม หางมันอยู่ด้านซ้ายเห็นไหม

มันไม่บินจริงรถบรรทุกขนมาแต่เหตุฉะไหน

และทำให้เลนส์ข้างหลังที่เขาขับตามเขาไปไม่ได้

ขวางกินสองเลนแบบนี้นะฮะ
ถ้าจะวิ่งแบบนี้นะคนตามหลังมาบอกว่าต้องทำใจเลย

เหตุการณ์รถบรรทุกสีขาวขนเครื่องบินลำใหญ่
ตัวเครื่องบินล้นออกมาด้านข้าง

จังหวัดลำปางโอ้จุดตรงนี้ต้องขับรถระมัดระวังกันอยู่แล้ว
ต้องมาชะลอตัวเพราะเจ้ารถบรรทุกขนเครื่องบินเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงครับช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ที่ถนนช่วงบริเวณทางลงดอยขุนตานระยะทางตรงนี้ยาวประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ
ถึงแม้การขนส่งจะมีรถกระบะเปิดไฟฉุกเฉินเห็นไหมคันนี้

เพื่อบอกแล้วนะว่าข้างหน้าเขาจะมีรถบรรทุกที่ขนเครื่องบินอยู่
แต่คนใช้รถใช้ถนนเขาบอกไม่เข้าใจหรอก

หรือมันวางแบบแนวยาวได้ไหม
หรือว่าต้องใช้รถอีกแบบ วางแบบแนวยาวมันจะยาวเกินไป
มันจะล้ำไปที่หัวรถหรือท้ายรถมากเกินไปหรือเปล่า
เออก็งงเหมือนกันมันอาจจะมีรถเทลเลอร์ที่มันยาวไงคุณ
พอจะรับความยาวของเครื่องบินได้ไง
แล้วปกติเขาขนเครื่องบินกันแบบนี้เหรอคุณผู้ชม ดิฉันไม่เคยเห็นนะ ก็ นั่นสิ
ใครเป็นผู้รู้ในการขนเครื่องบินช่วยบอกกันหน่อยนะฮะ
นอกจากนี้คนในเน็ตยังสงสัยเครื่องบินบนรถเป็นของจริงหรือของปลอม

เพราะทัศนวิสัยในการเห็นตอนกลางวันอาจจะดีกว่ากลางคืนแบบนี้
และถนนเส้นนี้เป็นเส้นอันตรายนะฮะ
ทางลงเขาทางขึ้นเขาดอยขุนตานแบบนี้

คนเข้าไปคอมเมนต์ถามกันเยอะเลย

คือจะบอกว่าจะงานวันเด็กก็ไม่ใช่เลยมาแล้วไง